มาถึงเรื่องของการแก้ปัญหารถติดกันหน่อยคุณผู้ชม
ปัญหาโลกแตกไม่รู้ว่าใครจะแก้ได้

จริงดิฉันคาดหวังมากเลยว่า ว่าสามเดือนกรุงเทพรถจะหายติด
ล่าสุดเขาจะมีการขอความร่วมมือห้างต่าง

ขอใช้พื้นที่ห้างเอาไปจอดรถประจำทาง
อันนี้ก็เป็นแนวคิดมาจากทางด้านของนายสารวุฒิ

เป็นภูมิในการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร

ก็ต้องการขอความร่วมมือกับเอกชน

ขอใช้พื้นที่รถในห้างหน่อย

การใช้บริการรถไฟฟ้าก็สามารถ

แล้วก็ไปขึ้นรถไฟฟ้าแทนนะครับ
ลดการใช้จ่ายในการก่อสร้างอาคาร
จอดรถตามแนวรถไฟฟ้า

เพราะว่าเนื่องจากหาก

คือต้องไปเวรคืนตึกบ้านเรือนของประชาชน
ในการไปสร้างอาคารที่จอดรถต่าง

การสร้างอาคารจอดรถบริเวณแยกรัชโยธิน

ตอนนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของท่านนายก

แห่งประเทศไทยก็ต้องดำเนินการอยู่แล้ว

เขาบอกว่ามีโครงการก่อสร้างทางแยก๓๔

ทางกรุงเทพมหานครก็มีทางลอด
แยกจรรย์สนิทวงพรานกก็ทำไปแล้ว

ทางหลวงหมายเลขสามสิบเอ็ดถนนวิภาวดีรังสิต

ห้าร้อยหกสิบสอง หรือปีหน้าก็จะเริ่มดำเนินการ

ทางแยกต่างระดับลำลูกกาครองเจ็ด
การก่อสร้างอุโมงทางลอดแยกแคราย

ตัดกับ สามศูนย์หก เป็นต้น

ปีนี้ถึงปีหน้าและปีต่อไป

ก่อนรถจะโล่งคงจะต้องติดหนักก่อน